ยี่สิบนาทีไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็จะถ่ายทอดสดนะคะ
ใช่ สิบแปด หกโมงเย็น หกโมงยี่สิบ

โค้ชด่วนก็บอกนะคะว่ารายการนี้ไม่ได้เน้นที่ผลการแข่งขันมากนัก
แต่เน้นที่การซ้อมระบบทีม
ซึ่งการซ้อมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
นะคะก็เน้นไปที่การซ้อมเสิร์ฟการซ้อมรับเสิร์ฟระบบทีมโซนตั้งรับ
ในรอบแรกก็ทำได้ดีพอสมควรนะ
แต่ว่ามีหลายเรื่องที่ต้องปรับปรุงก็คือการโต้กลับความแน่นอน
ความเร็วระหว่างตัวตบกับตัวเซฟที่ต้องทำให้ละเอียดกว่านี้ ส่วนแชมป์รายการนี้บอกว่า ขอมองเป็นเกมต่อเกมแล้วกัน
ก็ย้ำกับนักกีฬาว่าไม่ได้เน้นว่าจะแข่งกับใคร
แต่ขอให้ซ้อมให้เต็มที่ทำผลงานให้ดีในแต่ละแมช
เพื่อที่จะได้ต่อยอดสู่การแข่งขันชิงแชมป์โลกนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนบอลให้ความสนใจก็คือ
การลงสนามของโมเมธนชาสุขสดโค้ชด่วน
ก็บอกว่าจะตัดสินใจให้ลงเล่นในจังหวะที่จำเป็น

ถ้าลงไปในช่วงที่กดดันเล่นไม่ได้ก็จะทำลายความมั่นใจของน้องซะเปล่าๆ
เพราะว่าต้องให้เวลาในการปรับตัวในการเล่นกับรุ่นพี่ด้วย
ส่วนการที่จะเจอกับออสเตรเลียในวันนี้

ที่จะได้เล่นกับนักกีฬาที่ตัวสูงใหญ่
มีพลังตบที่แรงด้วยเหมือนกับได้เล่นกับ
กีฬายุโรปก็ทั้งได้ซ้อมทั้งเกมรับแล้วก็เกมโต้กลับ

เคยเจอกันครั้งเดียวนะคะสำหรับไทยกับออสเตรเลียในปี สองพัน
ก็อย่าลืมติดตามเชียร์กันได้นะคะ
โมงยี่สิบทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ